คนหากิจกรรมยามว่างกันไม่เว้นแต่ละวันเลย
เพื่อคลายเหงาคลายเครียดกันไปนะคะ
รีวงรีวิวอะไรก็ว่ากันไป
อาชีพสุดฮิตช่วงนี้ก็ขายของออนไลน์ ดาราเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมขางานไม่มีก็
ก็บวกราคาเกินแต่เพื่อนก็เต็มใจจะซื้อกันคุณผู้ชม
นี่ทั้งของเล่นของใช้รวมไปถึงเสื้อผ้าของตัวเองของแม่ก็ไม่เว้น
เอาจริงเขาเอาของดีมาขายนะแต่เพื่อนแซวเล่นเยอะ
นาทีนี้นี่แหละค่ะโอ้โหเต็มที่เลยนี่
แต่ฉันฮาอันหนึ่งมากเลยตอนเขาขายเสื้อยืดนะ
แล้วคือมันมีคนเขาไลฟ์ขายอยู่
คนก็เขียนไปบอกว่าเออวัดรอบอกให้หน่อย
งงแล้วก็บอกว่าอะไรวะคือวัดลอบอก
วัดรอบอกเออ เขาเว้นจังหวะพี่ มันต้องรอบอกนะแจ็คนะ ใช่ปกติ
เนี่ยแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเรานึกถึงคุณพิมพ์ริพายแต่คราวนี้ต้องยกให้
แฟนฉันลีลาการเป็นพ่อค้าเขาไม่ธรรมดาขนาดไหน
ทุ่มเทขนาดหนักไปดูกันค่ะ ผมบอกให้เลยวันนี้ชุดใหญ่
วันนี้นะ ทิ้งทวนเลย เตรียมเงินของท่านให้ดี
บอกคนข้างบ้าน บอกเพื่อนฝูง ให้มาดูไลฟ์ของผมแจ็คแฟนฉัน
ผมขายแบบชุดใหญ่เลย ผมบอกเลยนะว่าวันนี้มาเต็ม
วันนี้แบบจัดเต็มเลย จัดเต็มเลย สองร้อยนะอะ
สองร้อยตัวเนี้ย เนี่ยอะสองร้อย แม่ฝากขายนี่ครับ
ใครเอา ซี เอฟ ครับ นี่ครับ เสื้อแม่เปิ้ลครับ ไซส์ผ้าห่อ

แต่ด้วยความลีลาน่ารักของแจ๊คเนอะหลายคนก็ชอบกันทุ่มเทจริงคุณผู้ชม
แล้วคือล่าสุดหลายคนบอกว่าแจ๊คลำบากลำบลอะไรขนาดนั้น
เห็นนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมขายกันไปแล้วขายบ้านคุณผู้ชม
ประกาศขายบ้านนะคะแล้วก็แคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่า
ถึงเวลาแล้วเสื้อผ้าไปแล้วรองเท้าไปแล้วของเล่นไปแล้ว
สนใจโทรมานะครับคือขายจริง
พอแจ๊คแฟนฉันโพสต์หลายคนบอกแซวเล่นหรือเปล่า
ขายจริงป่ะเนี่ยเขาบอกเลยว่าขายจริงไม่เล่นมุกนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่าเหลือแต่ขายตัวนี่แหละลูกเอ้ย ส่วนสาเหตุที่หนุ่มแจ็ค
ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้คาดว่าน่าจะกำลังย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็เป็นได้นะคะจริงๆบอกว่าเป็นบ้านรุ่นพี่ที่สนิท เขาไม่ได้ตกองตกอับอะไรใช่ไหม ไม่ไม่ได้ตกอาบคุณแจ๊คอะ
นิสัยดีน่ารักก่อนหน้านี้ก็งานเขาเยอะเขามีเงินเก็บเก่ง
แต่ว่าก็ขอร้องนะคะรอบหน้าเห็นมีคลิป

โชว์ก้นเราไม่ไหวจริงเพราะว่าโทษนะคะ
แอบเห็นแบบว่าเป็นสิวนิดนึงแจ๊คไปแบบทำความสะอาด
นี่นี่ดูแบบละเอียดมากเนี่ย
ดูโฟกัสที่การขายของเขาดีกว่า น่ารักน่ารักแต่น่ารักแหละ